กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
เรามีนัดกันแน่นอนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับกับรายการที่เราจะนำนักสู้ชีวิต
นะครับที่เขาจะมา เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ หนูว่าไม่เหนื่อยหรอกแต่หนูว่าไม่อยากทำร้ายสุขภาพคุณป่า

เราจะนำนักสู้ชีวิตนะครับที่เขาจะมาสู้ชีวิตในรายการของเรา
ด้วยการร้องเพลงเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต
รายการสำหรับคนที่สู้เท่านั้นใครไม่สู้ไม่ต้องมารายการของเรา
รายการเรานะคะเป็นรายการหนึ่งเลยที่ภูมิใจมาก
ภูมิใจที่ได้ช่วยให้ทุกท่านมีทุนไปสู้ชีวิตนะคะ
ถ้าท่านทำได้ครบสิบเพลงนะท่านจะมีทุนไปสู้ชีวิตเลย

หนึ่งล้านเลยครับ ถ้าสู้น้อยสู้มากได้น้อยเพลงอะไรก็ลดหลั่นกันไปนะครับ

เราจะไปช่วยใครทำไมล่ะครับเราช่วยคนไทยด้วยกัน

ใจจริงได้ช่วยพี่น้องคนไทยนะครับ

คราวที่แล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตของเธอนี่ลำบาก
บอกเลยแล้วว่าเธอเป็นสาวนักสู้มีชีวิตอยู่เพื่อแม่
ตอนนี้ครอบครัวของเธอชีวิตของเธอเหลืออยู่แค่แม่
เธอต้องสูญเสียผู้นำครอบครัวนะคะ

สมมุติแบบพ่อหนูดูอยู่

ตอนเด็กเนี้ยหนู เป็นคนเป็นเด็กที่ถูกตามใจ

พอวันหนึ่งไม่มีพ่อ หนูอยู่ได้นะ

หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนู

เห็นอะไรในตัวหนูที่ตอนเด็กพ่อไม่เคยเห็นเลย

สาวนักสู้มีชีวิตอยู่เพื่อ

ร้องได้ให้ล้าน ค่ะสวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

ซึ่งตัวเฟิร์สเองเนี่ยตั้งเป้าไว้อยากจะได้หนึ่งแสน

ทำประตูทำหน้าต่างทำอะไรหลายอย่างให้บ้าน
แล้วก็ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้เก็บเป็นทุนการศึกษา

แล้วก็น้าแล้วก็แฟนของน้านะคะทั้งสามท่านสวัสดีด้วย
เลี้ยงยากไหมคะตอนเด็ก งองแงไหมฮะเด็กๆงองแงไหม คุยสุดยอดค่ะ คือสุดยอดนี่คืององแงเต็มที่เลย ค่ะ งอ
แงยังไงมั่งคะแม่ ก็ตั้งแต่ห้า

แบบทนไม่ไหวอะแม่ทนไม่ไหว แม่ทำไงคะ?
เดิน แม่ก็ต้องเดินเอ้ยเข้าคืนนี่ไงขาถึงเจ็บอยู่ทุกวันนี้นี่ไง พอวางเขาก็ ทัน ทันทีเลย
ตอนนี้นะครับมาถึงการแข่งขันของเรานะฮะน้องเฟิร์สตอนนี้มีแน่ๆแล้ว หนึ่งหมื่น บาทผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับตัวช่วยนะครับยังไม่ได้ใช้เลยเพลงที่สองนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ สองหมื่นบาทนะครับหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวก่อนจะทำอะไรตอนนี้ มาฟังอินโทรกันก่อสองหมื่นนถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท มาเลยครับ
ดีเข้าสวัสดีครับ
อยู่ดีกับดิงบีพี่หรอกเนี่ย
เป็นเพราะว่าพี่เป๊กอะแบบ ไม่รู้เอาไปยังอะอินโทรมาไม่รู้จักเลยอะเพลงอะไรก็ไม่รู้
รู้จักไหมครับน้องเฟิร์ส รู้จักเพลงของใครอะ รู้จักค่ะ
เพลงของพี่หญิงลีศรีจุมพลค่ะ เอาเหรอ โอ้หญิงลีคุณพลาดแล้วคุณเป๊กกี้
เจ็บใจแห้ง แล้วเพลงนี้เขาเป็นคนแต่งด้วยนะ
เขาเป็นคนแต่งโอเคตอนแรกงงอินโทรว่าเพลงของใครเพราะหนูไม่ได้ร้อง
แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ได้สำคัญเท่าตรงนี้ว่าเฟิร์สเนี่ยเคยร้องไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เอาล่ะสิโชคดีทีเดียว ที่มันยังมีทางออกทางเลือกอยู่ให้เยอะแยะทีเดียว
อะมาถึงทางเลือกของเฟิร์สก่อนตอนนี้ที่เฟิร์สมีอยู่แน่นะครับ
คือหนึ่งหมื่นบาทหยุดเลือกที่จะหยุดไม่สู้ต่อแล้วรับหนึ่งหมื่นบาทเลย
แต่ถ้าสู้ต่อถ้าร้องได้ก็รับสองหมื่นบาทและก้าวต่อไปแต่ถ้าร้องผิด
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งเดียวตัวช่วยที่จะช่วยได้
มีแค่เปลี่ยนเพลงข้ามเพลงนี้ไปเลยเพลงเก่งแล้วก็เพลงเก่ง
มีครึ่งเดียวที่ช่วยได้ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาทเฟิร์ส จะสู้หรือจะหยุด
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
ไม่สู้ได้อย่างไรล่ะเพราะว่าตัวช่วยยังเหลือสามตัวช่วย
นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องสวย คุณแม่ยังยกมือเลย
คุณแม่บอกให้สู้สู้สู้เลยนะตัวช่วย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน จะใช้หรือไม่ใช้
คุณแม่ บอก ไม่ต้องใช้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอฟังและขอถามเหตุผลของแม่หน่อยหนูเห็นว่าแม่ส่งมาว่า ไม่ใช่

ก็เคยเห็นเขางึมงำงำ
อะไรนะเคยเห็นงำงำ

เคยเห็นร้องอยู่บ้างงำ

แต่ว่าการงึมงำนี่ชัวร์หรือมั่วนิ่ม

เดี๋ยวนะหนูต้องตัดสินใจดี
ในการจะทำอะไรดังต่อไปนี้นะ

แล้วหนูร้องผิดเกมจบทันที

ใช้หรือไม่ใช้ ตกลงว่า ไม่ใช้

ทั้งที่หนูก็ไม่ชัวร์
หนูมั่นใจว่าหนูร้องได้ค่ะ
เหตุผลเดียวคือน้องเขาว่าคือต้องร้องได้ไง

เพราะฉะนั้นช่วงขึ้นอินโทร
อะไรต่างระวังให้ดีเพราะเราไม่เคยร้องเลย

ตัดสินใจแล้วมาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท สมาธิ
พร้อมเพลงพร้อมร้องได้

เพลงมา

บ่ออกสิบอกใจยังไง
แนมเบิ่งใจอ้ายคือเป็นลายตา
เปลี่ยนไปนอกใจนาง
งนเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวสู่ค่ำ
น้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง ก็ได้แต่คิดฮอดคิดถึง
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นคือเก่า
มาเจ็บใจแห้งย้อนถูกแทงข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจ สิขา
ปฏิทา เจ็บคักขนา
คือสายฟ้าฟ้า คือนิยายน้ำเนา
คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนรั
เบิดคำสิเว้า ย้อนถูกแทงข้างหลัง
จากวันนี้สิบอกใจยังไง
บ่มีอ้ายมาคอยเดินร่วมทาง
หมดไปแล้วความฝันความหวัง
ถูกแทงหลังน้ำตาพังยา

ใช่เพลงนี้ไหมที่ทำในห้องน้ำเนี่ยเพลงนี้ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ มันร้องไงแม่มันร้องไงนะ
แต่ว่าเขาร้องดีนะหนูไปเรียนการร้องเพลงอะไรอย่างนี้มาจากไหนลูกถามก่อน
ฟังเอาแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าเวลาร้องแล้วมันต้องดันขึ้นนาสิกงืดขึ้นมาอย่างนี้
เวลาเราไปประกวดร้องเพลงตามที่ต่างอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบมองเขาว่าเขาทำยังไงเอามาเป็นประสบการณ์นะคะ
นี่ไงครูพักรักจำ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
เฟิร์สร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท ของ
เฟิร์ส ร้อง เฟิร์ส ร้องได้ให้ล้าน